คือเรามีโอกาสได้พูดคุยกับอดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านแหลมที่เพชรบุรี
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะที่มีส่วนสำคัญ
เพราะว่าเอาเครื่องสูบน้ำเทอร์โบเจ็ต
ไปช่วยในการลดระดับน้ำภายในถ้ำ
ซึ่งนายนพดลนิยมค้าหรือว่าผู้ใหญ่ตั้น
เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านตำบลบ้านแหลมอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรชบุรี
ซึ่งก็เป็นหนึ่งในผู้ปิดทองหลังพระค่ะคุณผู้ชม
บอกว่าดีใจมากหายเหนื่อยเลย
หลังจากที่รู้ว่าน้องทั้ง สิบสาม ชีวิตเนี่ยออกมาได้อย่างปลอดภัย
ซึ่งผู้ใหญ่ตั้นเนี่ยนะคะก็ได้เอาเครื่องสูบน้ำระบบเทอร์โบเจ็ต

แล้วก็เอาไปช่วยระดมสูบน้ำออกจากถ้ำหลวง
แล้วก็ประสานไปยืมเครื่องสูบน้ำอีกสิบเครื่องค่ะ
จากว่าที่ร้อยตรีนรงฤทธิ์ทองดี
นายกอบตพุคาที่อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลบบุรี
ก็ผนึกกำลังกันทั้งเพชรบุรีทั้งลบบุรี

ยังมีความร่วมมือจากชาวนาในลบบุรีนะ

ให้รื้อเครื่องสูบน้ำจากไร่นารื้อแบบด่วนเลยอะ
เอาออกไปเลยเพื่อที่จะไปช่วยเหลือน้อง
แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิชัยพัฒนาในการขนย้ายไปยังถ้ำหลวงนะคะใช่ ครับการขนย้ายมาไม่ใช่เรื่องง่ายนะคุณ ดูสิอุปกรณ์แต่ละชิ้นเนี่ยมันขนาดใหญ่มหึมาเหมือนกันนะครับแล้ว ก็ ค่ะ
การขนเข้าไปในถ้ำหลวงยิ่งไม่ใช่เรื่องง่ายใหญ่เลยนะฮะ
ใช่แล้วก็ผู้ใหญ่ตั้นก็บอกด้วยนะคะบอกว่า

ก็เลยบอกว่าทุกฝ่ายที่รวมพลังกันแบบนี้กลายเป็นฮีโร่
แล้วก็ย้ำด้วยบอกว่าที่ทำภารกิจครั้งนี้
ผมไม่ได้ต้องการชื่อเสียงทีมผมไม่ได้ต้องการดัง

แค่เห็นน้องปลอดภัยรู้สึกว่านี่แหละ
คือรางวัลที่สำคัญแล้วก็ดีใจมากแล้วนะคะ ครับ